ระหว่างดาราสาวท่านหนึ่ง
ดาราสาวที่ว่าหมายถึงคุณเอสุภาชัย

ผู้จัดการของเขาคือคุณอ้ำพัชราภา

คือเป็นกุญสือที่ปรึกษาดารามาเยอะนะ

ต้องโดนถามคำถามเรื่องความรักบ้าง

จะออกใบสั่งห้ามมีความรักเลยหรือเปล่า
ไปฟังชัดจากพี่เอกันนิดนึงค่ะ
มีคนมาจีบบ้าง
ก็ต้องปรึกษาผู้จัดการอย่างนี้

น้องเป็นดาราน้องใหม่น้องเป็นดาราน้องใหม่
ไม่อยากคุยเรื่องความรักนะครับ

พี่เอถ้าใครชอบเธอเธอก็ชอบเขาไปเถอะ

ก็แบบว่ารีบชูดเลย

อย่าหาว่าเมาก็เมาส์นะเราไม่ได้ใส่แอปให้พี่เอนะ
พี่เออันนี้คือหน้าจริงสวยจริงนะผอมลงเยอะนะดูเอวเขาสิเอา
ดาราสาวหนึ่งท่านแล้วแหละ จริงคุณผู้ชม

แล้วลีลาการตอบของเขานะคุณผู้ชมค่ะ

คนที่ไม่กักน่าจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวมากกว่าค่ะ
ถึงกับบอกให้พี่เอเนี่ยรีบคว้าเอาไว้เลยนะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวจะเป็นรถไฟขบวนสุดท้ายแล้ว

ส่วนเรื่องความรักของพี่อ้ำค่ะพี่เอบอกว่า
ตอบไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าไม่มีข้อมูลหลุดออกมาอีกต่อไป
อยากให้ทุกคนนั้นไปติดตามจากปากของพี่อ้ำเองมากกว่า
เรื่องความรักพี่แอมเขาตอบชัดเจนไม่ต้องกลัว
อีกหนึ่งประเด็นที่ไม่ถามไม่ได้เลย
กับตำนานบทใหม่เกิดขึ้นที่ตมฮ่องกง

พี่เอเนี่ยเขาไปฮ่องกงกับพี่อ้ำ

ถามพี่เอว่ายูมากับเมียหรือเปล่า
นี่เป็นคำที่ตมฮ่องกงทักพี่เอคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนั้นพี่เอรับบทเป็นสามีพี่อ้ำ

มีเหตุการณ์มันจะชุลมุนขนาดไหน
ให้คุณผู้ชมนะไปฟังพร้อมกับประเด็น
การใช้แอปยืดขาของพี่เอด้วยละกัน
ไปฟังสองประเด็นนี้จากพี่เอเลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ My name สุภชัยศรีวิจิตร พี่อ้ำบอกว่าใน
ก็ซ้อมบอกให้พี่เอซ้อมเดินให้แมนๆหน่อยเดี๋ยวก็พี่เอก็ซ้อมเดินพอหรือยังเท่พอหรือยัง เท่พอหรือยัง เท่พอหรือยัง โอ้พี่เออึดอัดมากค่ะเพราะพี่เอไม่ได้แต่งอะไรเลยพี่เอรีบเข้าห้องเลยค่ะแล้วก็ออกบอก
ช่างหน้าช่างผมไปด้วยครับพาไปหมดเลยพาช่างหน้าช่างผมแล้วก็วิ่งขึ้นห้องเลย

แล้วก็บอกว่าอ้ำเป็นเอคนเดิมแล้วนะ

ปกติทุกคนบอกว่าหน้าจริงก็สวยนี่

ก็มันติดแอปอะค่ะสมัครไว้แล้ว
แล้วจะใช้จะเอาไว้ในเครื่องทำไม รายปีค่ะ ค่ะด้วยความ เคารพนะติดแอปเนี่ยไม่ใช่แอปพลิเคชันนะ แอปแอ เลิศ ค่ะ อ๋อ แอปพลิเคชันด้วยเพราะเขาจ่ายรายปีมันต้องใช้ให้คุ้มเธอนี่ไง หลายคนแปลกใจว่าเออดาราสาวท่านนี้ทำไมขายาวกว่าปกตินะคะใช้ แอปพลิเคชันในมือถือเด้ออย่าตกใจเด้ อ ค่ะ ค่ะ เอ อนะคะคุณ ผู้ชมขายขำเสร็จเรียบร้อยต่อเนื่องกับประเด็นที่พี่เอและพี่ออสเชียงใหม่ค่ะอวยพรวันเกิดคุณ

ว่าบรรยากาศวันนั้นเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยและอย่างที่ทุกคนได้ยินนะคะ
พี่เอแล้วก็เพื่อนเนี่ยพร้อมเป็น safe zone ให้กับพี่เบิร์ตนะคะ
แม้ว่าวันนี้จะไม่มีแตงโมอยู่ข้างๆแล้วก็ตามลึกๆเลยค่ะ
ก็ยังเป็นห่วงความรู้สึกด้านจิตใจของเบิร์ตอยู่เสมอ
ไปฟังเสียงพี่เอกันหน่อยค่ะ เข้าโหมดซึ้งแล้วคุณผู้ชม จริงๆพี่เบิร์ดแกไม่เอาอะไรเลยค่ะแกไม่ยอมให้เราช่วย support เลยค่ะพี่เลยบอกไปว่าให้คิดว่าเราคืออีก safe zone หนึ่งถ้าพี่เบิร์ดมีปัญหาอะไรก็ก็มีอะไรบอกได้นะคะอะไรนะแกก็ยิ้มแกก็ดีใจอย่างเนี้ยค่ะพี่ก็ดีใจที่แกแกมีความสุขอย่างเนี้ยค่ะเป็นความสุขเล็กๆที่เรามอบให้ได้

รู้สึกข้างในลึกเราก็ไม่ทราบได้ ค่ะ โอ้นะคะอะอันนี้คือความรู้สึกที่พี่เอเขาได้เจอคุณเบิร์ตล่าสุดนะ

ความรู้สึกข้างนอกเนี่ยน้องก็ยังดูแบบปกติดี

ใช่แล้วค่ะนอกจากความสูญเสียเรื่องของการสูญเสียคุณแตงโมนิดาไป